เป็นฝาแฝดอายุแค่สิบแปดปีแต่ไปลวงเด็กสาวมต้นทั่วราชบุรีมาข่มขืนค่ะ
แล้วไปตรวจสอบประวัติในคดีเนี่ยยาวเป็นหางว่าวเลยนะคะ
ไหนจะลักทรัพย์ไหนจะคดีทางเพศลองไปดูนาทีจับกลุ่มมันก่อน
เปิดเปิด ชื่ออะไร เปิดเปิดนั่งลงนั่งลงนั่งลง ปัดปัด ปัดปัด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

นเอ๊ะสิบแปดนี่ก็ยังเป็นเยาวชนไหมพี่อุ๋ยหรือว่า แค่ไม่บรรลุนิติภาวะเฉยๆเป็นวัยรุ่น ในปัดแฝดผู้พี่นะคะมีประวัติต้องโทษหกคดีข้อหาลักทรัพย์ในพื้นที่
จังหวัดสุพรรณบุรีสามคดี ความผิดเกี่ยวกับทางเพศในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีอีกสามคดีค่ะ ปายแฝดน้อง ประวัติต้องโทษห้าคดี ลักทรัพย์ในพื้นที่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

คือสิ่งที่ปายพูดค่ะ ตำรวจยังบอกอีกด้วยนะคะว่า หลังเกิดเหตุญาติของเหยื่อโทรไปขอเจรจากับผู้ก่อเหตุด้วย โดนด่ากลับ ปายด่าพ่อด่าแม่เขากลับ อืม
บอกว่า ลูกมึงเนี่ย ทำไมของมันดีมากหรือยังไงถึงมาเรียกเงิน เงินอะไม่มีให้ มีแต่อักษรย่อคอควายกับลมหายใจอะจะเอาไหม โอ้โห คือ

บอกว่าเป็นเด็กเป็นเยาวชนในช่วงอายุเท่าไหร่เท่าไหร่แต่เอาจริงไอ้ความรู้สึก
นึกคิดเนี่ยมันไม่เด็กแล้วและไอ้สองคนนี้เนี่ยมันมันติดคุกติดตารางค้ายามา คือจะมา โชคโชน
ที่ตัวเองล้วนๆนะคะ เราส่งคุณไกด์ธนกรลงพื้นที่ไปที่สภจอมบึงนะคะ
ซึ่งตลอดทั้งวันนี้พนักงานสอบสวนก็ยังคงเค้นสอบทั้งปัดและปาย
แม่ของปายกับปายมาฟังการสอบสวนด้วยนะคะ
ระหว่างที่คุมตัวทั้งสองคนย้ายห้องสอบสวนจากห้องนึงไปอีกห้องนึงเนี่ย
ผู้สื่อข่าวก็พยายามจะพูดคุยพยายามสอบถามแหละลองไปดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะ เราไปรู้จักเหยื่อทางช่องทางไหน เฟซบุ๊ก เหรอ ที่แม่เราบอกว่าเราไม่ได้พูดอะไรจริงเราไม่ได้เราไม่ได้ทำในสิ่งที่ยังโพสใช่ไหม เราไปไถเงินเหยื่อบ้างไหมที่ผ่านมาทำร้ายร่างกายมีไหม
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดราชบุรีบอกว่า
ผู้ต้องหาทั้งสองคนคือปัดและปายรับสารภาพในบางคดี
แล้วก็ให้การภาคเศษในบางคดี
โดยข้อกล่าวหาทำร้ายร่างกายและมีการอัดคลิปเพื่อแบล็คเมย์ข่มขู่ผู้เสียหายเนี่ย

แต่เรื่องกระทำชำราวอนาจารย์เนี่ยยอมรับสารภาพ
แต่ไม่ได้รับทุกคดีนะคะ
เท่ากับว่าณตอนนี้มีผู้เสียหายที่มาแจ้งความดำเนินการเป็นคดีเนี่ยสี่ราย
พื้นที่สพจอมบึงจังหวัดราชบุรีสามราย
แล้วก็ในพื้นที่สพเมืองราชบุรีอีกหนึ่งราย
แต่ละคนอายุแค่สิบสองถึงสิบสี่ปีเองอะค่ะเหยื่อ
แต่ตำรวจก็เชื่อนะคะว่าไม่ได้มีแค่นี้

เพราะอยากจะส่งให้ไปถึงถ้าสมมุติว่ามีเหยื่อคนไหนที่โดนสองแฝดคู่นี้

แจ้งความเพิ่มเติมได้ตลอดเวลาทันทีที่สภจอมบึงนะคะ
ยิ่งมีผู้เสียหายมากเท่าไหร่
ผู้ก่อเหตุก็จะได้รับโทษหนักขึ้นเท่านั้น
คุยกับแม่ของปัดกับปาย
คือต้องยอมรับว่าพอมันเกิดเคสแบบนี้ขึ้นนะคะ
ไม่วายแหละที่คนจะต้องด่าสาดไปถึงพ่อถึงแม่
พ่อกับแม่เขาเลิกกันใช่ไหม ค่ะ
ได้คุยกับแม่ของปัดและปาย

ลูกคนโตเป็นผู้หญิงอายุสิบเก้าปี
ส่วนอีกสองคนก็คือฝาแฝดคู่นี้แหละปัดและปาย
แม่เพิ่งจะแม่เลิกกับพ่อของปัดและปายเนาะ
แล้วก็เพิ่งจะมาย้ายมาอยู่กับสามีใหม่ที่ราชบุรีไม่ถึงปี
ปัดอยู่กับแม่ที่แคมป์พักคนงาน
ส่วนปายอยู่กับพ่อที่สุพรรณบุรี
ที่ผ่านมาเวลาปัดไปไหนมาไหนเนี่ยแม่รู้ความเคลื่อนไหวตลอด
ลูกไม่เคยพาผู้หญิงเข้าบ้านเลย
เรื่องที่เกิดขึ้นแม่บอกว่า ไม่เชื่อว่าจะเป็นฝีมือของลูกแม่ทั้งหมด
เพราะหมายจับบางคดีไม่ใช่ของลูกแม่
ทำนองว่าอาจจะถูกยัดข้อหา
ถามว่า แม่อยากขอโทษเหยื่อขอโทษครอบครัวเหยื่อขอโทษสังคมหรืออะไรไหม
แม่บอกว่าแม่คงจะขอโทษแทนลูกไม่ได้
เพราะแม่ไม่รู้ว่ามันเรื่องอะไร
แต่เรื่องประกันตัวแม่คงไม่ยื่นเพราะแม่ไม่มีเงินจะยื่น
หลังจากนี้แม่ขอให้ข้อมูลในชั้นศาลก็แล้วกัน
ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปที่พักในแคมป์คนงานนะคะ
ก็ได้คุยกับน้าของปัดและปาย
บอกว่าย้ายมาอยู่ที่แคมป์คนงานได้สามเดือนเอง
ก็ไม่เคยเห็นปัดพาผู้หญิงมาที่แคมป์เลยนะ
ถามว่าปัดเป็นคนยังไงอะเหรอ
ก็เหมือนเด็กวัยรุ่นทั่วไปมีเกเรบ้าง
แต่ส่วนใหญ่จะติดเล่นเกมมือถือซะมากกว่า
เรื่องที่เกิดขึ้นก็ยังไม่ได้ปักใจเชื่อทั้งหมด
ก็อยากให้ผู้เสียหายมาชี้ตัวผู้ต้องหา
เพื่อยืนยันว่าหลานของเขาเนี่ยเป็นคนก่อเหตุจริง
ไม่ต้องไปฟังความฝ่ายเดียวไม่ใช่เข้าข้างน้องนะ
จริงก็อย่างที่บอกไม่แปลกที่ครอบครัวเขาก็อยากจะรู้ข้อมูลที่ชัดเจนเนอะ
ว่าตกลงแล้วทุกหมายจับที่ออกมามันเป็นคดีของเด็กทั้งสองคนจริงไหม
เพราะว่าตำรวจก็บอกว่าไม่ได้รับสารภาพทุกคดี
อันก็รับสารภาพแบบภาคเศษ
อ้าว สำหรับทางคดีตอนนี้ปัดและปายมีหมายจับสามคดีนะคะ
ข้อกล่าวหาก็คือ หนึ่ง พรากและพาเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปีไปเพื่อการอนาจาร
กระทำอนาจารย์และกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
กระทำอนาจารย์และกระทำชำราวเด็กอายุยังไม่เกินสิบสามปี
และ สี่ พาไปเพื่ออนาจารและชำเราเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปี
ซึ่งไม่ใช่ภรรยาหรือสามีของตนโดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม
อายุสิบแปดแล้วก่อเหตุโชคโชนขนาดนี้
แล้วฟังจากคำพูดที่ให้การกับตำรวจ
ไม่รู้ว่าต้องต้องยังไงดีเลยอะพี่อุ๋ย
ก็เรียกตามชาวบ้านเขาก็ได้เนี่ย